ก็เป็นไปตามข่าวที่ทางเพื่อไทยก็ได้ให้มาแล้วก่อนหน้านี้
จะได้เห็นการแสดงวิสัยทัศน์ของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ของสองฝั่ง ไม่ว่าจะเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
หรือคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีสมควรที่จะได้ปรากฏตัว
และแสดงวิสัยทัศน์ ต่อที่ประชุมรัฐสภา
และต่อหน้าประชาชนหลายสิบล้านคนที่แน่นอนว่าจะต้องเฝ้าดู
ในทุกๆช่องทางสื่อ ความสนใจของประชาชนมีเป็นจำนวนมาก
การโหวตแม้จะเกิดขึ้นในรัฐสภามือที่ยก
เป็นมือของผู้แทนรัศดรและวุฒิสมาชิก
แต่ผู้ที่จะตัดสินใจว่าใครสมควรเป็นนายกรัฐมนตรี
ควรจะเป็นประชาชนเจ้าของประเทศ
สิบแปด ล้านคน แม้พวกเขาไม่ได้มีโอกาสเข้าไปโหวตในสภา
อย่างน้อยพวกเขาควรได้เห็นว่าว่าที่นายกรัฐมนตรีของพวกเขา
มีวิสัยทัศน์อย่างไร มีบุคลิกอย่างไร
มีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะเข้ามาบริหารภาษีของพวกเขา
ที่ทำงานอย่างเหนื่อยยากเพื่อส่งให้รัฐหรือไม่ ศาลรัฐธรรมนูญมีมติให้
คุณธนาธรยุติการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะผู้แทนราษฎรเป็นการชั่วคราว
แต่การแสดงวิสัยทัศน์ครั้งนี้ คุณชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎร
ซึ่งจะเป็นผู้ที่ควบคุมการประชุมในวันพรุ่งนี้ ได้พูดชัดเจนแล้วว่า
การแสดงวิสัยทัศน์ของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี เป็นไปได้เป็นสิ่งที่ทำได้
เนื่องจากไม่ได้มีกฎหมายห้ามเอาไว้ และคุณชวนเองก็เปิดทางแล้วว่า
ถ้าเกิดจะให้มีการแสดงวิสัยทัศน์ย่อมสามารถทำได้
แคนดิเดตทั้งสองคนสามารถปรากฏตัวในสภาได้ค่ะ คุณธนาธรพรุ่งนี้เดินทางไปที่สภาอยู่แล้วนะคะ
แต่ว่าจะเป็นการไปรับฟังที่ห้องประชุมสสของพรรคที่อยู่ภายในอาคารรัฐสภา
ไม่สามารถเข้าไปในที่ประชุมร่วมของรัฐสภาได้ แต่ถ้าได้รับอนุญาตให้แคนดิเดต
มีการแสดงวิสัยทัศน์ คุณธนาธรจะสามารถเข้าไปและแสดงวิสัยทัศน์ได้ในฐานะ
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีไม่ใช่การทำหน้าที่ผู้แทนราษฎร